คุณผู้ชมครับสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีขอชี้แจงความคาดเคลื่อน
ในการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัว

ว่าเกิดจากความผิดพลาดทางเทคนิคของสถานี
ไม่เกี่ยวข้องกับการออกรางวัลของสำนักงานสลากที่มีความโปร่งใส
การถ่ายทอดสดผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัว
งวดประจำวันที่๑กุมภาพันธ์๒๕๕๙
ที่มีความคาดเคลื่อนจาก ศูนย์เก้า เป็น เก้าสิบ
สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีขอชี้แจงว่า
เกิดจากความผิดพลาดทางเทคนิคในการถ่ายทอดสด
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ
ดังนั้นผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัว
งวดประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย

เป็นไปด้วยความโปร่งใสและถูกต้องตามขั้นตอน
ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมีการกำหนดเอาไว้ครับ